นำทีมส่วนราชการช่วยกลุ่มชาติพันธุ์มานิได้สัญชาติไทย
โดยนายซูปียันเดมอเสง
นายอำเภอจะแนะนำทีมเจ้าหน้าที่ส่วนราชการรวมกว่า ยี่สิบ ชีวิต
ขึ้นรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อเดินทางลุยน้ำฝ่าดง
ลัดเลาะไปเชิงเขาข้ามลำธารไปยังหมู่บ้านตราเตาะปากู
หมู่เจ็ดในตำบลช้างเผือกรวมระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์มานิหรือโอลังอัสลี
เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ให้หน่วยงานในพื้นที่ดูแลคุณภาพชีวิต
ดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ความเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์มานิ
ด้วยการนำเจ้าหน้าที่และบุคลากรสำนักทะเบียนอำเภอจะแนะ
เคลื่อนที่ไปให้บริการแก้ไขสถานะบุคคลให้ได้รับสัญชาติไทย
เนื่องจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวมีประชากรหกครอบครัว
รวม สี่สิบห้า คนอาศัยอยู่ในพื้นที่มานานกว่า ยี่สิบ ปี
ทั้งยังได้มอบผ้าคลุมผมและอาหารแห้ง
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจสุขภาพร่างกาย
พบว่าทุกคนล้วนสุขภาพแข็งแรงดี